จากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่

คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณ

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

คอมเมนต์กันมาหน่อยกับแต่ละข่าวที่เราจะเล่าไปนะครับ

พื้นที่ประเทศไทยเป็นพื้นที่ติดอันดับต้น
โลกที่มีอุบัติเหตุนะคะมันก็เกิดขึ้นทุกวัน
แต่อุบัติเหตุที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเฉียวชนกันลงมาคุยกัน
แต่ท่าทางจะหาจุดตกลงกันไม่ได้นะและถึงขั้นเกือบวางมวยกันด้วยค่ะ

ขับรถมาโดนรถผมได้ยังไงไม่ได้

ชนแล้วหนีถ้า คุยดีมัน ไม่เอาเรื่อง ก็ได้บางทีกูก็อยากจะให้คน
มีประกัน มีประกันแล้ว

โวยวายอะไรวะ กูรำคาญมึง
โห นี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนนะเอาจริงมันมีหลายคลิป
มีประมาณ สามสี่ คลิปนะคะคลิปจากอุบัติเหตุครั้งเดียวเนี่ยนี่เป็นบางช่วงบางตอนคือลักษณะทั้งสองฝ่ายเขาโต้เถียงกัน
เกิดอุบัติเหตุค่อยคุณนี่อย่าหนีกันนะเดี๋ยวมันจะมีมาม่า
นั่นไงมาม่าก็คือดราม่านั่นแหละ ใช่
เหตุการณ์นี้เขาระบุว่าเกิดขึ้นที่หน้าศาลนครปฐมค่ะ
วันนั้นขี่รถผ่านเหมือนจะใช่ลุงคนนี้

คือลักษณะถ้าที่จับใจความได้จากคลิปแรกนะเหมือนประมาณว่าอะ
ให้เด็กเนี่ยก็คือลูกสาวเขาหรือเปล่าที่ลองขับอาจจะสอนขับรถกันอยู่
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับคลิปเหตุการณ์มันมีทั้งหมดสามคลิปนะครับ
แต่พอจะจับใจความได้ว่าผู้ชายที่ถ่ายคลิปเนี่ย

ก็อย่างที่เราบอกฮะคาดว่าน่าจะมากับลูกสาว
จากเสียงในคลิปนะครับได้ยินผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเขาพูดว่า
ขับรถมาชนผมได้ยังไงแล้วผู้ชายเสื้อขาวก็บอกว่า
ก็ชนแล้วยังไงแต่ก็มีประกันไงแต่ที่ขับรถออกมาไม่ได้หนีนะ ค่ะ
เขาทิ้งท้ายว่ารำคาญ แบบนี้มันก็ไม่ได้ไง เฮ้ย
แต่เรื่องของเรื่องเราก็ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก
บอกเอาไว้ก่อนเพราะยังไงซะก็ต้องฟังความของทั้งสองฝ่ายนะครับ
ใช่ค่ะถ้ามีประกันกันก็จอดคุยกันนะคะอย่าหนีกันนะคะ
เรียกมาคุยกันจะได้จบเนี่ยนะคะซึ่งสรุปแล้ว
ชายคนที่ถ่ายคลิปเขาก็เอาคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมาลงในติ๊กต๊อก
ขออภัยนะคะเขาใช้คำนี้นะคะอุรำคาญมึงวาซาน
นี่แหละครับบางทีนะครับหัวร้อนบนท้องถนนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ก็คือจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกจากเรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ
พร้อมกับแคปชั่นว่าชนแล้วหนีอะไรลักษณะแบบนั้น เอางี้ละกันสุดท้ายเนี่ย อา
จบลงด้วยการที่เรียกประกันมา แล้วก็มีการเคลมกันจนได้แต่ ก็อย่างที่เห็นในคลิปกว่าจะเรียกกันมาได้ก็โอ้โหมีปากเสียงกันก่อนนะเนาะ ใช่ ใช่
จริงมีประกันทั้งคู่น่าจะเรียกประกันมาเคลมตั้งแต่แรกแล้วนะมันก็น่าจะจบมานะคะ
เอ้าคลิปคลิปนี้พอแชร์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าลุงมีประกันแล้วจะโวยวายทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากดูทรงแล้วจะเหมือนกันทั้งบ้าน
อันนี้อันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดเองนะ อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูกเนี่ยพอประกันมาเคลียร์ก็น่าจะจบกันไปนี่คือหน้าที่ของประกันนะคะ
เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเรียกประกันก่อนเลยไม่ต้องปะทะเองไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตามนะคะ
อย่างที่บอกฮะไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดหรือฝ่ายไหนถูกนะถ้าเคลียร์กันรู้เรื่องมันก็จะได้จบง่ายนะครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมฮะเมาไม่ขับก็กลับแท็กซี่เพราะหนุ่มคนนี้เขาก็ทำอย่างนั้นแต่เรื่องของเรื่องลักษณะเมาแล้วนั่งอยู่ในแท็กซี่
พอถึงที่หมายเหมือนกับประมาณว่าแท็กซี่เอ๊ะเรียกเก็บเงินไม่ตรงกับมิเตอร์
แบบนี้เกิดข้อสงสัยมันทำได้เหรอไปดูคลิปฮะ
โอเค เพราะว่าค่าแท็กซี่ทั้งหมด เก้าสิบเก้า บาท มันบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทเนาะ อะ อ่าโอเคครับ
แล้วคือพี่อะไม่โอเคคือเมื่อกี้พี่บอกว่าร้อยห้าสิบผมมีจ่ายนะผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรโอเค
แต่ว่า ไม่พี่เห็นผมเมาผมรู้ว่าพี่เห็นผมเมา แต่พี่จะมาโกงค่าแท็กซี่แบบนี้ไม่ได้นะ ครับผมโอเค
ผมมีตังค์จ่ายพี่นะผมไม่ได้อะไรแต่พี่จะมาทำแบบนี้ไม่ได้
แต่เมื่อกี้พี่ไม่โอเคไง พี่เห็นผมเมาไง พี่คิดว่าเออโอเคจะเอาค่าแท็กซี่กับผมเยอะกว่านี้คือมันไม่ได้
อะคลิปมันเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวค่อยไล่เรียงเหตุการณ์กันแล้ว ก็ให้ ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอาไหนดูซิ
กับมิเตอร์เถียงกันค่ะเกิดการถกเถียงกันระหว่างคนขับรถแท็กซี่กับผู้โดยสาร
ในที่สุดโชเฟอร์แท็กซี่ก็ต้องยอมยอมขอโทษ
แล้วก็รับค่าโดยสารที่มันตรงตามระเบียบ๑๑๙บาท

ก็คือจริงเก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมแต่ค่าเรียกผ่านแอปพลิเคชันยี่สิบบาทก็บวกกันเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทไงคะ

ขณะที่ผู้โดยสารก็สอนกลับไปทีหลังอย่าทำแบบนี้นะพี่
เห็นผมเมาเห็นหรือว่าเห็นคนอื่นเขาเมาไม่ใช่ว่าจะไม่มีสตินะมาโกงกันแบบนี้ไม่ได้
ถ้าพี่ทำแบบนี้ไม่ต่างกับทำลายอาชีพตัวเองนะ
เอางี้เราไปลองทางฝั่งของแท็กซี่เขาบ้างไหม

แท็กซี่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกเองแต่เรื่องของเรื่องพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนมาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้
เขาจะคำนวณค่าบริการให้เสร็จสับไม่ต้องไปจ่ายตามมิเตอร์
คือเขาคำนวณตามระยะทางอะเนาะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อให้มันถูกต้องที่สุด
ผมว่ากรมการขนส่งต้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้

ว่าจะเรียกด้วยการผ่านแอปมันต้องคิดค่าบริการแบบไหน
ค่ะแล้วค่าโดยสารระหว่างที่กดมิเตอร์
กับระหว่างที่แอปพลิเคชันคำนวณ

ผู้บริโภคก็งงเหมือนกันนะ อ้าวทีนี้โลกออนไลน์นะคะ ใช่ครับ
มีการเผยแพร่คลิปอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เขาบอกว่ามันอันตรายไปหรือเปล่าอะ ยังไงครับ
มีคนขับรถรถสปอร์ตรีบอยู่ในปั๊มน้ำมัน
โอ้โหแล้วถ้าเกิดไปชนแท่นปั๊มน้ำมันมาเนี่ย
มันจะตูมตามมานะคะให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ

ก็เก่งก็ยอมรับว่าเก่งนะแต่เรื่องของเรื่องสถานที่เนี่ย
มันดูแปลกนะคุณสุพัสรา ปั๊มน้ำมันไงคะ
นั่นไงแล้วเนี่ยโอ้โหนั่นตรงนั้นตรงที่ปั๊ม
ตรงที่เติมน้ำมันแล้วข้างข้างก็มีรถ
อีกต่างหาก เออ และช่วงที่เขาเทดิฟเนี่ย
มันไปใกล้ปั๊มน้ำมันมากมาก นี่ดูเกือบเฉียวคันนั้นที่เป็นกระบะขาว เอาเอา
เอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็ตั้งคำถามบอกว่า
ใครพอชี้พิกัดได้บ้างไหมว่ามันเกิดขึ้นที่ไหน
เผื่อมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเห็นแล้วจะไปจัดการ
เพราะว่าในคลิปคุณผู้ชมเห็นว่ามีคนเขาดริฟต์แบบนี้
ในปั๊มน้ำมันเขากลัวค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับเดินทางไปยังปั๊มน้ำมันที่มันเกิดเหตุนั่นแหละครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองของจังหวัดระยอง อ๋อรู้แล้ว
เขาบอกว่าจอดอยู่ตรงนี้เห็นชัดเลยล่ะครับ
แล้วยังไงรู้ไหมเขาบอกว่าเขาใช้แข่งขันประลองความเร็วที่จอดอยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานในพื้นที่ของปั๊มน้ำมัน
คือเรื่องของเรื่องมาจอดตรงนั้นแล้วมันชัดเจนแล้วที่ชัดเจนไปกว่านั้นคือร่องรอย
นี่ไง รอยดริฟ โอ้โห

เอาทีนี้นอกจากเจอรถเจอรอยดิบแล้วไปเจอผู้จัดการปั๊มน้ำมันค่ะ
ตอนแรกผู้จัดการเนี่ยบ่ายเบี่ยงบ่ายเบี่ยงไม่ตอบคำถามนักข่าวนะ
แต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าโอ๊ย โอเคครับ คลิปเนี่ยที่ผมที่คุณเห็นกันทั้งหลายเนี่ยในปั๊มนี่แหละ

แต่ว่าข้อมูลอื่นให้ไม่ได้นะเดี๋ยวเจ้าของปั๊มออกมาพูดเองครับผม
เอางี้เจ้าหน้าที่เขามาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภมาพตะพุธนะครับ
เดินทางมายังปั๊มน้ำมันแห่งนี้
พร้อมกับเรียกตัวผู้จัดการของปั๊มมาพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในห้องรับแขกนะครับ

เขาไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปนั่งฟังด้วย
แต่ก็คุยกันประมาณสักยี่สิบนาที

ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามถึงเรื่องราวที่มีการแข่งรถภายในปั๊มน้ำมันนั่นแหละ

รอเจ้าของปั๊มมาชี้แจงอย่างเดียว
ซึ่งจะมาชี้แจงกันในวันนี้นี่แหละครับ
โอ้เอาเอาเราก็อยากรู้ข้อมูลเหมือนกันนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกภาสกรภัยจิต
ผู้กำกับการสพมาพตาพุธค่ะ
ได้เปิดเผยสั้นนะคะว่าเดี๋ยวเจ้าของปั๊มเนี่ย

เบื้องต้นเอาจากที่ให้คุณตำรวจประมวลจากในคลิปนะ
ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นน่าจะมีประมาณกันสักสิบคน
ที่เห็นในคลิปเดี๋ยวตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
คือเราก็เดากันไปไงว่าเอ๊ะเหตุการณ์มันอะไรยังไง
ล่าสุดครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

อันนี้มันเป็นการจัดงานในพื้นที่ปิดนะ

และยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมาคอมเมนต์

บอกว่าคนขับเป็นเจ้าของปั๊มอะนะ

แต่พูดถึงเป็นเจ้าของปั๊มก็ทำอย่างนี้ได้
อันนี้คือผมตั้งคำถามก่อนนะว่า

แต่มันมีความอันตรายอยู่ไง

ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าที่ปลอดภัยกว่านี้
ไม่มีเหรอนี่คือการตั้งคำถาม
จากคนในโลกโซเชียลมีเดีย

ไปโดนหัวจ่ายบันเทิงแน่นอน
เออเอางี้ละกันก็รอให้เจ้าของปั๊มเข้ามาตอบคอมเมนต์แล้วกันเนอะ
ถ้ามาตอบเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟัง
แล้วถ้าชี้แจงเดี๋ยวเราจะเอานักข่าวไปถามมาให้คุณผู้ชมทราบอีกที

สำหรับผู้ที่ใช้รถโดยสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงฮะ
ไปเจอกับคนโรคจิตโชว์สไลด์หนอนซะเลยฮะ
แต่คุณผู้ชมสังเกตพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่น่ะ
ตรงเป้ากางเกงพอดีอะดูมืออะมันแปลกไง
มันแปลกเนี่ยฮะเราทำเป็นภาพนิ่งเอาไว้ให้เห็นว่าพฤติกรรมเขาลักษณะแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะเอาคลิปคลิปนี้เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กหนึ่งนะคะเขาเอามาโพสต์เตือนภัยไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊กลาดกระบัง
ข้อความบอกว่าไม่คิดจะเจอกับตัวเองนะผู้ชายคนนี้ขึ้นมาตรงป้ายรถเมย์ซอยจินดา
เขาต้องบอกละเอียดจะได้รู้กันและจะได้ระวังตัวขึ้นมาแต่เช้าเลยอะมาตั้งแต่เก้าโมง
เขาดูว่ารถคันนี้มีทั้งมีผู้หญิงทั้งคันเลยเน้นเด็กนักเรียนไปจนถึงวัยทำงาน
เขาก็เลยรีบขึ้นมาอย่างไวเลย เออเอาเอาเอาผู้สื่อข่าวก็ได้ติดต่อไปพูดคุยกับคนที่โพสต์นะครับ
เธอคนนี้ชื่อว่าน้องหวานครับเล่าให้เราฟังว่าผู้ชายในคลิปยืนช่วยตัวเอง
อย่างนั้นจริงเธอยืนยันครับแล้วทำแบบนั้นมาตั้งแต่ในช่วงของวัดปลูกศรัทธา
จนถึงวัดลาดกระบังเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครโอ้โห ระยะทางพอสมควรนะคุณสุภัสรา
ถ้าขับรถยนต์ปกติก็ประมาณสิบหกนาทีแต่ถ้าสองแถวสองแถวนี้จอดตลอดเนาะ
โบกก็จอดใครกดกิ่งก็จอดน่าจะนานกว่าสิบหกนาทีนะ น่าจะมีครึ่งชั่วโมงอะ
แล้วทำแบบนี้ตลอดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหเล่นสไลด์ยาวเลยอะ สไลด์มาราธอน
ระหว่างทางครับเขาบอกว่าไม่มีผู้โดยสารคนไหนโวยวายนะ คือบางคนคงจะรู้แต่ก็คงจะกลัวครับคุณผู้ชมครับ
ตัวเธอครับคนที่โพสต์เนี่ยเธอบอกว่าเธอเดินทางถึงที่หมายก็ลงไปจ่ายเงิน
แล้วรีบไปบอกคนขับรถสองแถวว่ามีผู้ชายมาทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยมาทำอะไรอย่างนี้
แต่อย่างนี้คนขับเขาก็ขับต่อแล้วก็ไม่ได้ลงมาดูอะครับ ตรงนั้นเขาเรียกซอยจินดาค่ะ พอเด็กนักเรียน
ขึ้นมากันบนรถเต็มรถเลยนะคะ มีแต่เด็กนักเรียนผู้หญิง เป็นเด็กนักเรียนพาณิชย์อะค่ะ แล้วทีเนี้ยผู้ชายคนนี้เขาก็กระโดดรถขึ้นมาตอนที่รถกำลังจะออกแล้ว มันจะสายแล้ว ก็เลยหันไปดูรถว่ามีแท็กซี่ไหมจะลงรถ ทีนี้ก็เลยเห็นว่าเขาอะเอาของลับของเขาออกมา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำกิจกรรมของเขาแต่ว่าภาพที่เห็นคือเขาเอาออกมา
แบบเราสามารถเห็นได้เลยอะค่ะเขาไม่ได้เอากระเป๋าบังตอนแรกนะคะ
แต่ว่าในคลิปที่ถ่ายได้คือเขารู้แล้วว่าหนูเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายของเขา
เขาก็เลยเก็บเข้าไปในกระเป๋าเพื่อเอากระเป๋าบังอะค่ะ เออเอาน้องน้ำหวานน้อง
น้องน้ำหวานใช้คำว่าเก็บเข้าไปในกระเป๋า
อุ้ยตายแล้วแต่เขาก็น่ากลัวนะผู้ชายคนนี้นะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยรวมถึงส่งคลิปมาให้
มีอีกสองคลิปเขาส่งมาให้น้องน้ำหวานดูค่ะ

ต้องใช้บริการรถสองแถวบริเวณตรงนี้เป็นประจำ
รู้สึกกลัวฮะอยากให้ตำรวจลงพื้นที่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบแล้วนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกพันลบสำรันสมผู้กำกับการสนจราจรเข้น้อย
ซึ่งท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปเนี่ย
เพื่อเฝ้าดูถ้าเจอชายคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
เดี๋ยวจะไปจัดการเดี๋ยวจะไปสอบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
พลีสได้โปรดจัดการให้ทีค่ะคุณตำรวจค่ะ
ช่วงนี้เด็กนักเรียนเปิดเทอมแล้วนะ

ติดตามการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีแบบยาวกันเลย

ใครยังนึกไม่ออกยังไม่มีแนวทาง
เอาไปไปเจ๊ฟองเบียร์รออยู่ ค่ะ
แคปแล้วกดเลขห้าค่ะแม่
ใบจริงใบจริงแน่นอนใบชัวร์ใบจริงแน่นอนทุกคนปวดหัววะ
ใบจริงใบชัวร์แน่นอนนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
อ้าวมันเป็นแนวทางนะดูแล้วใช้วิจารณญาณในการ
รับชมแล้วเจ๊ฟองเบียร์เขาก็พูดอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้ยืนยันคอนเฟิร์มมันเป็นแนวทางเฉย
ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน เออเอาเจ๊ฟองเบียบอกว่า
อันนี้คือสิ่งที่เจ๊ฟองเบียร์เขียนแล้วก็คิดลงมานั่นนะคะ
แต่ทีนี้เลขทูบเขาบอกว่าเข้าไปดูเองแล้วกัน
กลุ่มปิดเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดเจ๊ฟองเบียร์ กลุ่มอะไรนะ
กดตามเลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน กดติดตามแล้วค่ะ
ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณกันด้วยย้ำกันตรงนี้นะครับ
ไปดูหนุ่มคนนี้ครับโอ้โหเขามาจุดทูบ
จุดทูปแล้วพูดอะไรบางอย่าง เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้เป็นกำลังใจให้พ่อหนุ่มคนนี้หน่อย
เขาขายลอตเตอรี่เรื่องของเรื่องรถเขาเสียจอดไว้ข้างทาง
โทรตามเพื่อนมาช่วยสุดท้ายมอเตอร์ไซค์กลับมาขับได้
แต่ดันลืมแผงลอตเตอรี่ที่มีมูลค่าเป็นแสน
โอ้ยให้ตำรวจตามหาก็ยังหาไม่เจอสุดท้าย

คนที่เอาไปก็ไม่มีความหมายอะไร

ผมแจ้งความอายัดไว้แล้ว
ขอให้เจ้าแม่เทพีอักษร
จงโดนบันดาลคนที่เอาแผงลอตเตอรี่ผมไป
ขอให้กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนผม

เอาลอตเตอรี่มาคืนผมในวันนี้พรุ่งนี้ด้วยเถิดสา

มูลค่าเป็นแสนนะครับ คนนี้ชื่อว่านายเรืองศักดิ์บทไทยสงฆ์หรือว่าเต๋าอายุสามสิบเก้าปี
เต๋าเนี่ยเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ชาวนครพนม
คือบนบานสารกล่าวไว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดนใจหน่อย
ใครก็ตามที่หยิบลอตเตอรี่ไปมาคืนที
แล้วก็บอกด้วยนะว่าขอให้กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนเขา
เขาเป็นทุกข์ระทมมาก
เนี่ยเต๋าเดี๋ยวพาไปดูจุดเกิดเหตุเลย
คำว่าจุดเกิดเหตุก็คือจุดที่เขาลืมแผงลอตเตอรี่เอาไว้
ก็เมื่อวันที่สิบธันวาคมเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตะเวนขายลอตเตอรี่
พอมาถึงจุดนี้มอไซค์พัง

เพื่อนมาซ่อมจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ซ้อนมอไซค์ไปกับเพื่อน
คือรถตัวเองมันก็ซ่อมไม่เสร็จนะคะมันทำไม่ได้นะคะ
ครับ อืม นั่นไง อืมซ้อนไปแก่ตัว แผงลอตเตอรี่ลืมไว้ที่จุดนี้ นึกขึ้นได้ย้อนกลับมา มันหายไปแล้วเล่นนับจนถึงวันนี้ห้าวันแล้วค่ะ เอางี้ละกันบอกซะหน่อยว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในอำเภอป่าอำเภอปลาปากจังหวัดค่ะ
พนมเผื่อใครผ่านไปแถวนั้นแล้วเห็นนะฮะ
ซุดกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะซื้อแบบติดไว้ก่อนไงไปเอาลอตเตอรี่มาแบบเป็นเครดิตอะ
รับมาจากยี่ปั๊วแล้วอย่างนี้มูลค่ามันเป็นแสน
แล้วถ้าหายไปหมดแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาเล่า
ก็เลยวิงวอนนะครับหากใครที่เอาไปเอามาคืนเถอะครับ
ถ้าเอามาคืนแล้วก็จะไม่เอาความแต่ถ้าคุณเอาไปแล้วจน
รางวัลเขาประกาศวันพรุ่งนี้แล้วอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าถูกรางวัล
บอกตรงเอาขึ้นเงินไม่ได้หรอกนะไม่ได้
เขาแจ้งความอายัดเอาไว้แล้ว เขารู้หมดว่าเป็นเลขต้นคั่วอะไร

เอาไปคืนก็เถอะ มาดูเรื่องของสนุกสนาน
กับเด็กกันบ้างดีกว่าดีค่ะติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
คุณสุพัสราเขาว่าเด็กเนี่ยนะฮะ
ชอบทำอะไรเรียนแบบผู้ใหญ่ เขาเป็นวัยแห่งการเรียนแบบอะค่ะ
เออก็เรียนแบบลองลองดูนี่นี่ดูเด็กน้อยคนนี้
เรียนแบบพฤติกรรมคุณแม่ครับ
อ๋อ อะฮะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋ออ๋อได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ ได้ โอ โอ้โอ้โอ้ ได้ ได้ โอ้ยอ๋อ
ดูสายตา แล้วดูน้ำเสียง ยียวนกวนซะแล้ว
นะเรา เน่เน่เน่อย่างนี้เลย อ๋ออ๋ออ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยตายแล้วลูกโอ้ยเอานอกจากจะอย่างที่คุณชนะบอก
นอกจากจะเรียนคำพูดแล้วนะยังเรียนแบบท่าทาง นี่นี่นี่นี่
น่ารักเนอะ ตอนกลางวันก็แบบนึงพอตอนเย็นคุณพ่อกลับมาก็อีกแบบนึงนะ
พูดเหมือนคุณแม่เลย ทำไมกลับดึก ว่าทำอะไรนะ ว่า
กับเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมทำไมไม่รีบกลับ โทรตามนั้นแล้วนะ
นี่คือเสียงของเด็กนะไม่ใช่เสียงของคุณแม่นะ
เอาแล้วแล้วปกติเขาเรียนแบบไม่ใช่เหรอ เอาเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
น่ารักมากนะคะคุณชนะทำให้น่ารักเหมือนน้องนะคะเอาไปตามน้องได้นะคะปอม
ทำดีค่ะในติ๊กต๊อกค่ะครับเอาส่วนเรื่องต่อไปนะคะ
จริงแล้วคลิปนี้เขาบอกเป็นคลิปตำนานน้องชุดนักเรียนเต้นเพลงไก่ย่าง
แต่เขาบอกว่าบอกให้เต้นสิบน้องเต้นพันค่ะ

โอ้ยไอ้หนู ปวดหัวเลย โอ้ยเอาตอนแรกเหมือนน้องอิดออดนะ
จะร้องแล้วนะจะร้องแล้วนะ แต่ก็เต้น คนมีสปิริตอะนะเต้ น
แล้วหลังจากเต้นแล้วนะคะดิฉันอ่านปากท้ายคลิปนะ
น้องบอกพอแล้วนี่คือพอแล้วเหรอคะลูก
พอแล้วเปลี่ยนคนอื่นมาเต้นบ้างเฮ้ย แต่นี่คือคลิปเก่าแล้วนะ
เขาน่าจะโตแล้วนะตอนนี้อยากรู้จังเลย
น่าจะทำคลิปต่อนะอยากเห็นตอนโตเป็นยังไง
อาจารย์จะน่ารัก เอาเพลงเดิมเอออยากให้ดูจริง เอาเพลงเดิม
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
กับภารกิจของเด็กนักเรียนรอเลยรอจะแกล้งคุณครูครับ

ผมไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกผมรักคุณครูผมก็ให้เกียรติคุณครูตลอดอยู่แล้ว
โดยเฉพาะคุณครูที่เป็นครูฝึกหัดอะไรอย่างนี้ผมก็ให้เกียรติเขา
อ๋อเอาแหมแต่เด็กเลยนะเราอะ
นี่ดูน้องครูตกใจ
โอ้ยแต่สงสารครูสงสารครู
เออดีครูเขาวิ่งหนีถ้าครูเขาตกใจแบบใส่ป้าบเข้าไป

เออใช่ไหมล่ะตรงบันไดด้วยเนี่ย
มันเป็นบันไดด้วยเนอะอ้าวคลิปนี้

คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องอุทาหรณ์ของเหล่าบรรดา

จะไปขอเบอร์สาวต้องระวังนะ
อยากรู้ว่าทำไมเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัด
ชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะ

หนุ่มจะไปจีบสาวไปขอเบอร์สาวที่ไหน
คุณดูให้ดี ระวังจะเจอแบบนี้ดูให้ดี

เบอร์สามีเอาไหมครับ โอ้โ ห ก็ก็เอาไว้เผื่อว่าเออคลอดแล้ว แล้วยังจะเอาอยู่ไหมล่ะคะอย่างเงี้ย เอาไหมเอา ไหมคุณเอาไหม โอ้โหไม่เว้นเลยเหรอ ก็เผื่อเขา

เคยเหมือนกันเนี่ยเอารอรอก่อนแล้วจะมาบอกนะจ๊ะ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้าย

แล้วยาวไปด้วยกับการติดตามข่าวเย็นต่อกับข่าวเย็นไทยรัฐหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ